ชมไปที่เพชรชบูรณ์กันก่อนนะฮะมีพยาบาลท่านหนึ่งลงเวรมาตอนดึกนะฮะ
ระหว่างจะกลับบ้านก็หิวไปจอดรถยนต์อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ ค่ะ
ระหว่างกำลังจะลงมีผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้าไปผลักเธอไปอยู่ข้าง
แล้วก็ต่อยหน้าเธอ แล้วก็เอาตัวเธอเนี่ย อืม
กระเด็นออกไปนอกรถแล้วขับรถคันนั้นหลบหนีไป
ต้องการจะขโมยรถแต่กรรมติดจรวดครับ
คนร้ายทำมือถือตกเอาไว้ก็เลยรู้ว่าใครเป็นคนขโมยนะฮะ
อันนี้คือหน้าของพยาบาลที่โดนทำร้ายดูใบหน้าเธอปูดบวมเลย
สลบไปเลย ตาปิดเลยนะฮะพนักงานสอบสวนสภ.เมืองเพชรบูรณ์บอกว่าช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาเนี่ย นะมีการเหตุ เหตุการณ์ชิงทรัพย์คือชิงรถยนต์ที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อสาขาแยกวัดทุ่ง
เดียงตำบลในเมืองครับนะก็รับแจ้งไปตรวจสอบมีผู้เสียหายเนี่ย
ใบหน้าปูดบวมเนี่ยนะก็นำตัวส่งโรงพยาบาลชื่อว่าคุณเติ้ล
นะก็บอกว่าทำงานเป็นพนักงานเป็นพยาบาลของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ครับ
กไก่ชชิงแปดห้าหนึ่งสามเพชรบูรณ์ที่ ไปจอดอยู่นะฮะ
อันนี้รถเขานะครับนะไปจอดแวะที่ร้านสะดวกซื้อ
ก็จอดอยู่หน้าร้านเลยระหว่างนั้นจู่จู่ผู้ชายคนหนึ่งครับ
เปิดประตูเข้ามาผลักเธอไปนั่งข้างคนขับก็มีการยื้อยุดฉุดกระชากันสักพัก
ผู้ชายคนนั้นก็ต่อยหน้าเธอหลายครั้งแล้วก็ผลักเธอให้ตกจากรถ
แล้วขับรถเนี่ยขโมยรถหลบหนีไปนะฮะทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอก
ทเดชกล่อมเกลี้ยงนะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์
ก็บอกว่าตำรวจไปตรวจสอบแล้วนะฮะหลักฐานชิ้นสำคัญเหมือนกำติดจรวด
ก็คือคนร้ายทำมือถือตกเอาไว้ครับแล้วก็ไปเปิดดูก็เลยทราบว่าคนที่ก่อเหตุ
ชื่อว่านายนบศรีโพอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นชาวจังหวัดสุโขทัยนี่ครับ
หน้าตาคนร้ายเพราะอะไรมันมีรูปในมือถือ ก็เลยเห็นหมดเลย
อาชีพเขาคือเป็นเซลล์ขายเครื่องกรองน้ำ นะแล้วตามข้อมูลเนี่ย
ตรวจสอบจากภาพเนี่ยพบว่าขับรถไปทางอำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่นแล้ว
นะครับตำรวจกำลังขอสารอนุมัติออกหมายจับถ้าใครพบบ่อแสผู้ชายคนนี้
แล้วรถฮอนด้าซิตี้สีดำทะเบียนกไก่ชชิงแปดห้าหนึ่ง
ทะเบียนเพชรบูรณ์ให้รีบแจ้งตำรวจเข้าไปจับกลุ่ม
แล้วก็นำตัวคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปอันนี้รถที่หายไปนะครับ